กลับมาในช่วงนี้ยังคึกคักกันต่อนะครับกับในช่วงนี้เป็นช่วงท้ายของรายการก็จริง แต่ว่าอาหารการกินยังมีมานำเสนออย่างต่อเนื่องแต่ ก่อนอื่นย้ำถึงเรื่องประเด็นไลน์ในวันนี้แล้วก็คุณผู้ ชมไลน์กันมาเยอะมาก ค่ะ ใช่ ค่ะ
วันนี้นะคะเราเชิญชวนให้คุณผู้ชมส่งมาแนะนำนะว่าเย็นนี้อเจ้าจะทำอะไรให้พี่หมื่นหรือว่าแม่การะเกดทานที่บ้านกันดีนะคะก็ส่งไลน์กันมา ครับ
เนี่ยค่ะมีคุณผู้ชมส่งมาทักทายกันเยอะมากนะรวมไปถึงถามด้วยว่าวันสงกรานต์เราสองคนจะไปเที่ยวที่ไหน
แน่นอนครับผมเที่ยวที่นี่เป็นประจำทุกปีก็คือที่ออฟฟิศของผมนี่แหละครับทุกเทศกาลทุกงาน

แล้วก็ที่สำคัญที่ไลน์มาเยอะแยะนะครับ
ทั้งเรื่องของเมนูเมนูยังไลน์มาพูดคุยกันได้
มีอยู่ท่านหนึ่งคุณโชคทวีจ้า

แล้วก็มีคุณผู้ชมส่งมาว่าไปกินหมูกระทะค่ะ

คุณต้นบอกว่าขนมน่ากินมากเลย

กับร้านอาหารป่าสูตรเด็ดที่ไม่ต้องเข้าป่า

ว่าเป็นอาหารป่าที่โอ้โห ชื่อร้านก็แซ่บแล้ว อาหารป่าปากหมาคาเฟ่ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ชื่อว่า
กินได้ไหมเนี่ยเอาไปติดตามกันเลยครับ คุณยายอาหารป่าปากหมาคาเฟ่ คาแรคเตอร์และสโลแกนแบบนี้
บวกกับเสียงมีดกระทบเขียง

ที่ดังกังวานไปทั่วใต้ถุนบ้านแบบนี้

สุดยอดอาหารป่าสารพัดเมนูสัตว์
แห่งจังหวัดราชบุรี

ผู้ใหญ่

เมื่อก่อนอยู่วงการถ่ายทำภาพยนตร์ที่

ว่าวิดีโอออกมานะนั่งไว้คนดูแล้ว

ขายอาหารนี่คนต้องกินขั้นต่ำสองเวลา
แต่ต้องมีฝีมือจะขายอะไรดี
ขายอาหารปลาเลยตั้งขายคางคกงูเห่าเก้งกวางเลย
เมนูขึ้นชื่อของร้านนี้หนีไม่พ้น

มีทั้งคั่วกลิ้งงูเห่า

งูเห่าผัดขี้เมาก็มี

สับละเอียดให้เคี้ยวง่าย

ไม่ใช่แคนเป่านะไม่ใช่แคนเป่านะไม่ใช่แคนเป่านะ

แล้วยังมีเมนูขายดีที่คอเปิบพิษดารชื่นชอบทั้งกบทอดกระเทียมทั้งตัวแกงป่าเนื้อเก้งรสเด็ดเผ็ดจี๊ดจ๊าดผัดเผ็ดหนอนดักแด้และอีกมากมายขึ้นอยู่กับฤดูกาล
ซึ่งความแปลกแหวกแนวของอาหารร้านลุงใหญ่ดังไกลไปทั่วเอเชียถึงขนาดมีรายการจากต่างประเทศมาขอพิสูจน์มากมาย
จนเป็นที่รู้จักของเหล่านักเปิบพิสดารทั้งไทยและเทศ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติชาวไต้หวัน เกาหลี ฮ่องกง และสิงคโปร์
ถึงขนาดต้องโทรหาทัวร์ขอเหมารถตู้จากกรุงเทพมุ่งตรงมาที่ราชบุรีเพื่อขอลองลิ้มชิมรสอาหารป่าฝีไม้ลายมือของลุงใหญ่ด้วยตัวเอง
แต่ทุกคนที่มาทานอาหารร้านนี้ไม่ว่าจะใครก็ตามถ้าอยากจะทานดูเมนูเสร็จแล้วให้เดินไปสั่งในครัวเท่านั้นเพราะไม่มีบริกร
และห้ามฝ่าฝืนกติกาที่ลุงใหญ่กำหนดไว้ในร้านโดยเด็ดขาด
ใบเลยผมไม่ต้องใส่ถุงพอใส่ถุงน้ำมันเซ็ง
สำหรับใครที่เป็นคออาหารป่าโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบการเปิดพิษดาร
มาลองพิสูจน์กันให้ได้สักครั้งร้านตั้งอยู่ตำบลสามเรือน
ก่อนถึงอำเภอเมืองราชบุรีทางเข้าวัดโพสัทธาธรรม
แต่ใครที่ไม่ถนัดเรื่องของอาหารป่าร้านลุงใหญ่เขาก็มีเมนูตามสั่งปกติให้รับประทานด้วย
ถึงแม้ว่าปัจจุบันลุงใหญ่ร่างกายจะเริ่มอ่อนแอลงเพราะอายุล่วงเลย
ปลาเข้าไปเลขเจ็ดแล้วก็ตามแต่รสชาติความอร่อยกว่าสี่สิบปีตั้งแต่ที่เปิดร้านมานั้น
ยังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือผู้ช่วยในครัวทั้งภรรยา ลูกชายและลูกสะใภ้
จึงทำให้ร้านลุงใหญ่สารพัดเมนูสัตว์ยังคงเป็นที่ชื่นชอบ
และเป็นเป้าหมายของคนที่รักในการเปิดพิษดารนั่นเองครับ
ลุงชัยอาหารป่าปากหมาคาเฟ่
ฟูฟ่อ ต้องใจถึงนะถึงจะไปร้านนี้ได้
เพราะว่านอกจากจะไปทานอาหารป่าแล้วเจ้าของร้านเนี่ย
ปากหมาไงปากหมาคาเฟ่คุณพูดเองนะ เขาเขียน
ถูกต้องค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมส่งไลน์มาทักทายกันเยอะมากเลยนะคะ

เอาล่ะหลายเมนูขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งมานะครับทุกข้อความเลย
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการวันพรุ่งนี้
ยังเจอกันเหมือนเดิมนะกับตลอดข่าวเช้านี้
สามคนเลยไหม สองคนเนาะ คุณนิวนาวลาเราเจอกันนะครับ สองคน คุณนิวนาวลา
วันพรุ่งนี้กับผมแล้วก็น้องใบตองกับช่วงเวลาดี
ตลอดข่าวเช้านี้แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะลาคุณผู้ชม
ไปกับภาพพฤติกรรมความน่ารักแสนรู้
ของเจ้าบราวนี่สุนัขน่ารักมากเลย

ปกติแล้วเนี่ยหมาเขาฉี่ขาเดียว
แต่บราวนี่ฉี่สองขาแปลกขนาดไหน